เห็นเล่าในพื้นที่ภาคใต้ต่อไปก็ยังอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นแก๊งโจรเมืองคอนที่นครศรีธรรมราชนี่แหละ
วางแผนว่าจะปล้นเจ้ามือพนันในงานศพเขาเป็นสองผัวเมียค่ะ
กำลังจะขึ้นรถกลับบ้านอยู่แล้วกำลังจะออกจากวัดอยู่แล้ว
คนร้ายมาเอาปืนเนี่ยมาจี้แล้วก็ทุบรวมถึงกวาดเอาทรัพย์สินไปเนี่ย

ทั้งเงินสดทั้งทองคำทั้งนาฬิกาค่ะ
โดยจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่วัดท่าแพร
ริมถนนสายนครศรีธรรมราชบางปูที่ตำบลปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบ
ก็ไปเจอกับนายสมยศลาวัลอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ผู้เป็นสามีที่ได้รับบาดเจ็บคือมีบาดแผลแตก
เหนือกกหูซ้ายแล้วก็ถามนายสมยศแล้วภรรยาเป็นอะไร
คือนายสมยศก็บอกว่าภรรยาปลอดภัย
ทีนี้เล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะมาเป็นเจ้ามือการพนันในงานศพในวัดนี้

ตัวนายสมยศกับภรรยาเนี่ยกำลังจะกลับบ้าน
ก็เลยเดินไปจะไปขึ้นรถกลับบ้านตอนนั้นนั่งอยู่ในรถแล้วนะ
จู่เนี่ยมีคนร้ายมาเป็นผู้ชายสองคน
คือถือปืนเข้ามาประกบจี้ตัวนายสมยศแล้วก็ภรรยา
ขู่ด้วยนะห้ามขัดขืนแล้วก็ให้ส่งทรัพย์สินที่มีทั้งหมดไปให้
ซึ่งตัวนายสมยศพยายามขัดขืน
แล้วก็ถูกด้ามปืนตีเข้าที่ศีรษะจนสุด
เป็นแผลคือหัวแตกเลือดไหลเลยค่ะ
ทีนี้คนร้ายเขาก็กวาดเอาทรัพย์สินไปได้
ทรัพย์สินนี่คือเป็นเงินสดนะของสามีเนี่ยหกแสนของภรรยาห้าแสน
แล้วก็ยังมีนาฬิกามีชิปแทนเงินสดอีกห้าแสน
มีทองรูปภัณฑ์รวมแล้วน้ำหนักสิบบาทนะคะ
คือกวาดไปทั้งหมดเนี่ยล้านกว่าบาทแล้วก็หลบหนีไป
ทีนี้พอหลังจากที่เกิดเหตุ
ทางด้านนายสมยศเนี่ยก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ

ส่วนทั้งสองสามีภรรยาก็ถูกส่งตัวไปรักษา
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แล้วตำรวจก็จะนัดหมายมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชหลังจากตรวจร่างกายเสร็จ
ทีนี้ค่ะตำรวจเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะหาเบาะแสของคนร้าย
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจคิดว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าสองคนหรือเปล่า
เพราะว่าตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่ามีมากกว่าสองคน

คือถ้าสมมุติเกิดว่ามีคนร้ายมากกว่าสองคน
จะกลายเป็นคดีปล้นทรัพย์แล้วก็จะต้องสอบสวนด้วยนะ
ว่าที่มีการเล่นพนันมันเป็นการพนันชนิดไหน